คุณผู้ชมคะการจราจรที่แยกประทุมวันในขณะนี้

ก็เช่นการหลีกเลี่ยงเส้นทางที่จะมาที่แยกประทุมวันนะคะ
เพราะว่าวันนี้มีการรวมตัวกัน
ของกลุ่มผู้ที่สนับสนุนพักเก้าไกล
แล้วก็สนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐนะคะ

บริเวณด้านหน้าหอศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ที่มีการขออภัยค่ะ
หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
ที่มีการรวมตัวกันของผู้สนับสนุน
ของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐแล้วก็พักก้าวไกล
ซึ่งในขณะนี้ก็สังเกตเห็นว่ามีสื่อมวลชน

รวมไปถึงมวลชนที่สนับสนุนพักก้าวไกลสวมเสื้อสีส้ม
สัญลักษณ์สีส้มต่างนั้นเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ
จะเห็นได้ว่ายังบางตาอยู่แต่ตามกำหนดการแล้วนะคะ
ก็ทางกลุ่มเนี่ยมีการรวมนัดรวมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกา
คาดว่าหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะเพิ่มมากขึ้น

ก็ยังคงมีประชาชนเข้ามาใช้เส้นทางอยู่บนพื้นที่นะคะ
ยังไม่มีในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมมีบ้างเท่าที่เราเห็น
แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ของรถไฟฟ้านะคะ
เข้ามาอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยนะคะ
เพราะว่าบนนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงมีแค่ผู้สนับสนุนของกลุ่มนายพิธาเท่านั้น
ก็ยังมีประชาชนทั่วไปที่ใช้เส้นทางอยู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนหน้านี้ค่ะ
ซึ่งกลุ่มมวลชนที่มีการนัดชุมนุมผ่านเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
หลังจากที่นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
ไม่ผ่านกำแพงโหวตของสมาชิกวุฒิสภา
จึงมีการนัดชุมนุมที่นี่นะคะเพื่อให้สมาชิกรัฐสภา
ก็คือสสแล้วก็สวจะต้องเคารพคะแนนเสียง
แล้วก็เสียงของตัวเองรวมไปถึงเสียงของประชาชนด้วย
พร้อมกับบอกว่าเสียงของสมาชิกรัฐสภาที่งดออกเสียง
เหมือนกลายเป็นพิษกับประชาชนที่เป็นผู้เลือกเข้าสภา
โดยนัดชุมนุมกันหน้าลานหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ
แล้วก็จะทำกิจกรรมในวันนี้จนถึงเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกา
จะมีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายคนเข้ามาร่วมด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็คือนายอานนท์นำพานะคะ
แม้ว่าวันนี้บอกว่าไม่ได้มาร่วมปลาใสแต่มาร่วมเวทีแน่นอน
โดยนายอานนท์ให้ความเห็นเรื่องของการลงมติโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
ยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่สวโหวตสวนมติของประชาชน
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ทำให้ภาคประชาชนจำเป็นต้องออกมากดดัน
เพื่อให้เป็นไปตามเสียงของประชาชนและให้มีรัฐบาลใหม่โดยเร็วนะคะ
ความชอบทำอยู่ที่พักอันดับหนึ่งก่อน

ควรจะจับมือกันให้แน่นผ่านไปให้ได้ร่วมกัน
ส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง
จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ก็มองว่าไม่น่าจะมีความรุนแรงใดเกิดขึ้นค่ะ
มาดูเรื่องของผลกระทบของประชาชนบ้างนะคะ
เพราะว่าบริเวณที่มีการจัดการชุมนุม
เป็นพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น

โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนแบบนี้
ประชาสัมพันธ์ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทาง
ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นมา

เพราะว่ามีรถเข้ามาใช้เส้นทางค่อนข้างที่จะหนาแน่นด้วยกัน
ซึ่งบชนบอกว่าถนนที่จะได้รับผลกระทบเต็มเลย
ก็คือถนนพระรามหนึ่งนะคะจากแยกเฉลิมเผ่าไปจนถึงแยกเจริญผล
แล้วก็ถนนพญาไทยจากแยกราชเทวีไปจนถึงแยกจุฬาสิบสองนะคะ
ส่วนเส้นทางที่แนะนำให้ใช้ในการหลีกเลี่ยงผลกระทบ
ก็คือถนนเพชรบุรีถนนบรรทัศน์ทองถนนพระรามสี่
ถนนอังรีดูนังถนนราชดำริถนนวิทยุ
ซอยจุลาลงกรเก้าแล้วก็ซอยจุลาลงกรสิบสอง
ส่วนในขณะนี้จุดที่ที่ฉันยืนอยู่นั้น
ก็จะมองเห็นว่าการจราจรของถนนพระรามหนึ่งนะคะ

จะเห็นว่าในขณะนี้ยังคงมี
รถเข้ามาใช้เส้นทางจำนวนมาก
แล้วก็สลับหยุดนิ่งตามสัญญาณไฟจราจร
ซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจนครบานก็แนะนำเส้นทางบอกว่าให้เลี่ยงจุดนี้นะคะ
เชื่อว่าในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาในวันนี้ก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมานัดรวมตัวกันมากขึ้น
ดิฉันได้สอบถามแกนนำค่ะบอกว่าการชุมนุมตั้งแต่สิบแปดนาฬิกา
จะสิ้นสุดในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
แล้วก็จะให้มวลชนนั้นเดินทางกลับบ้านในทันทีค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด
จากหน้าหอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครค่ะ